ดูความคืบหน้ากรณีที่แรงงานชาวเมียนมาไปฆ่านายจ้างของตัวเองเป็นชาวจีน
แล้วก็เอาศพไปทิ้งไว้ชั้นสามของร้านซุกี้แห่งหนึ่งในท้องที่สนวังทองหลางเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
นี่คือสภาพศพณจุดเกิดเหตุนะตอนนั้นเนี่ยนะคะ
ล่าสุดในวันนี้ค่ะพันตำรวจเอกวรพงศ์ภวเวชผู้กำกับการสนวังทองหลาง
ก็บอกว่าจากการตรวจสอบหลังเกิดเหตุพบว่ามีคนงานชาวเมียนมาร์เนี่ยเจ็ดคน
เป็นชายสี่คนแล้วก็หญิงสามคนหายตัวไปจากร้านเจ้าหน้าที่ตำรวจไปติดตามตัว
คนงานชายมาได้สี่คนเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะคะหลังจากที่หนีกบดาน
ไปอยู่ที่พัทยาโดยสามคนเป็นผู้ร่วมกันก่อเหตุประกอบด้วย
นายจันวิจินตาหรือซันตี้ นายฟิกลุงชู้ แล้วก็นายคาวเคียงวิน
เจ้าหน้าที่ได้มีการแจ้งข้อหาคือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ทีนี้ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ก็สอบปากคำกันอย่างหนักแล้วค่ะ
นายซานตี้ยอมรับสารภาพบอกว่าพวกตนเนี่ยเพิ่งมาทำงานที่นี่ได้แปดเดือน
ตนเองเป็นคนใช้มีดฟัน ฟันนายจ้างก็คือนายเฉินยี่ไห่อายุ ห้าสิบเอ็ด ปีเป็นชาวจีน
ยอมรับว่าที่ก่อเหตุเนี่ยเพราะว่าบันดาลโทษะ
เนื่องจากว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นคนปากร้ายชอบต่อว่าลูกจ้างด้วยถ้อยคำที่รุนแรง
ก่อนหน้านี้คนงานหญิงก็เคยถูกต่อว่าแล้วก็ร้องไห้มาแล้ว
วันก่อเหตุนั่งดื่มสุราและถูกด่าเรื่องของการตั้งวงดื่มสุราเสียงดัง
จึงตัดสินใจร่วมกับเพื่อนอีกสองคนฆ่านายจ้างของตัวเองแล้วก็หลบหนีไป
นี่นะคะผู้เสียชีวิตคุณผู้ชม โดยตอนที่หลบหนีไปนะไม่ได้มีการขโมยทรัพย์สินใดๆทั้งสิ้นนะคะ
วันนี้ค่ะตำรวจนำมาเค้นสอบอย่างปากคำอย่างหนักอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ช่วงบ่ายที่ผ่านมาก็นำตัวทั้งหมดเนี่ยไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
คือทั้งสามคนหลังจากที่ลงมาจากรถคุณผู้ชมดูนะคะ
สีหน้าเรียบเฉยก็ไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนนะคะ
หลังจากนั้นตำรวจก็พาขึ้นไปที่ท้องที่จุดเกิดเหตุก็คือสนวังทองหลางนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งคนตำรวจกันไว้เป็นพยานเนื่องจากว่าสอบสวนแล้วพบว่า
ขณะเกิดเหตุพนักงานชายคนนี้เนี่ยนอนอยู่กับพนักงานหญิงอีกคนหนึ่งอีกห้องหนึ่งนะคะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามตอนนี้ยังอยู่ระหว่างติดตามตัวพนักงานหญิงที่เหลืออีกสามคน
เพื่อมาทำการสอบปากคำว่ามีส่วนรู้เห็นมีส่วนรู้เห็นหรือเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไรนะคะ
ร้านซุกี้จุดเกิดเหตุเนี่ยตั้งอยู่ในซอยรามคำแหงสามสิบเก้าถนนศรีวราเขตวังทองหลางกรุงเทพ
ซึ่งตามรายงานข่าวคนใกล้ชิดผู้ตายระบุบอกว่า
นายเฉินผู้ตายเนี่ยเตรียมที่จะเข้ามาดูแลกิจการต่อจากเพื่อน
วันที่หนึ่งนี้แล้วอะหนึ่ง กันยายนที่จะถึงนี้ ค่ะ
แต่สุดท้ายก็ถูกแรงงานชาวเมียนมาฆ่าตายซะก่อนนะคะ